เราไปเห็นมีคนโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเข้ามาในประเทศ
แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหมันหละหลวมไปหรือเปล่า
เดี๋ยวมีสองโพสต์ให้ดูนะคะโพสต์แรกเขาโพสต์ข้อความเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เขาบอกว่าเดินทางกลับมาจากประเทศสเปน
แล้วก็ได้รับข้อมูลมาว่าจะต้องโดนตรวจร่างกายอย่างเข้มงวดเมื่อเข้ามาถึงไทย
แต่พอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิหกโมงเช้าสิบแปดมีนาคมเมื่อวานนี้ค่ะ
ไม่มีมาตรการตรวจคัดกรองเดินผ่านจุดตรวจคนเข้าเมือง
ไปยืนรอรับกระเป๋าพร้อมกับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ที่มาในเวลาไล่เลี่ยกัน ห้าถึงหกร้อย คน
ไม่ได้เจอกับเจ้าหน้าที่ที่จะมาตรวจสุขภาพแม้แต่คนเดียว
เขาตรวจสอบไปนะ บอกว่าภาพนี้น่าจะเป็นภาพเก่า
เป็นภาพเมื่อสองปีที่แล้วอันนี้หมายถึงภาพนะ อ่าหมายถึงภาพนะ ภาพค่ะ
แต่ว่าไอ้เนื้อหาเนี่ย จริงเท็จอะไรยังไงเนี่ยไม่ทราบ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาออกมาชี้แจงแล้ว
เดี๋ยวรอฟังค่ะแต่ให้ดูโพสต์กันก่อนนะคะ
มีอีกโพสต์หนึ่งค่ะโพสต์เอาไว้ว่ากลับจากต่างประเทศ
มาถึงจุดตรวจตมมีเจ้าหน้าที่หกเจ็ดคนยืนดักอยู่
แต่ไม่มีการจัดคิวไม่มีป้ายบอกไม่ชี้แจงอะไร
ไม่มีอุปกรณ์การแพทย์พอเข้าไปถามก็บอกให้กรอกแบบฟอร์ม
เอกสารขาเข้าตามปกติเพิ่มมาแค่ช่องให้กรอกว่า
ช่วงสองสัปดาห์นี้ไปประเทศไหนมาบ้าง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารไม่นานก็ให้ผ่านเลย
ไม่สอบถามอะไรเพิ่มเลยทั้งทั้งที่เขียนว่าไปญี่ปุ่นมา ขณะที่ชาวต่างชาติก็ทยอยผ่านไป
ได้ยินเจ้าหน้าที่คุยกันเองด้วยความไม่แน่ใจว่าต้องโหลดแอปพลิเคชันหรือเปล่า
สรุปทั้งไฟล์ทไม่มีใครได้รับการ
คัดกรองใดเลยอันนี้อีกหนึ่งโพสต์นะคะ
เขาหมายถึงตัวแอปพลิเคชันที่เพิ่งมีคำสั่ง
จากคอรมอใช่ไหม ใช่ค่ะ
ท่องเที่ยวเข้ามาต้องโหลดแอปไว้ติดตามตัวว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ถูกต้องเป็นมาตรการจะได้ตามตัวว่าใครเดินทางมาประเทศไทยในช่วงเวลานี้
ไปไหนบ้างจะได้รู้จะได้ไล่ถูก
คนก็เลยกังวลเหมือนกับว่าตอนนี้เราก็ปัดกวาดเช็ดถูในบ้านเราน่าดูเลย

ไปเปิดประตูหน้าต่างเอาไว้แล้วฝุ่นมันก็เข้ามาเรื่อยหรือเปล่าอย่างนี้

เราก็ต้องไปถามเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
จะได้ตอบคำถามเรื่องนี้และชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงประเด็นนี้ค่ะ
รัฐมนตรีอนุทินบอกว่าสเปนเป็นประเทศที่ต้องเฝ้าระวัง
ไม่ได้อยู่ในสี่ประเทศที่ประกาศเป็นเขตโรคติดต่ออันตราย
ดังนั้นยืนยันว่ามาตรการคัดกรองไม่ได้หละหลวม
เพราะไทยได้ขอความร่วมมือการคัดกรองตั้งแต่ประเทศต้นทางแล้ว
คนที่เดินทางมาต้องมีใบรับรองแพทย์ที่มีอายุการใช้งานสามวัน
ถึงจะสามารถซื้อตัวเครื่องบินถึงจะสามารถขึ้นเครื่องบินมาได้
ดังนั้นเมื่อมาถึงเมืองไทยแล้วก็จะถูกคัดกรองภายในสนามบินสุวรรณภูมิอีกด่านหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
คือคัดกรองตั้งแต่ต้นทางก่อนมาแล้วรัฐมนตรีอนุทินบอกแบบนี้นะคะ
โดยมีลิงก์สัญญาณภาพ กับกล้องที่ใช้จับภาพคนณจุดตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อลดการสัมผัสค่ะคือจะไม่มีเจ้าหน้าที่ไปวัดใกล้ใกล้
คือจะมีสัญญาณภาพจับสัญญาณอะเป็นเครื่องเป็นเครื่องแบบแล้วจะบอกเลย
บอกเลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่เขาดูอยู่ในห้องของเขา
เขาไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่มาอยู่ใกล้คุณอันนี้รัฐมนตรีบอกนะ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อและแพร่เชื้อ
ใครเดินผ่านเนี่ยมันจะขึ้นอุณหภูมิประจำตัวเลย

เราก็เลยไม่เห็นว่า ไม่เห็นมีคนมาตรวจเราเลย เราไม่เห็น
ไม่เห็นคนด้วยรัฐมนตรีบอกว่าบางทีคนไม่ได้สังเกต
ก็เลยไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเครื่องมันมีมันมีเครื่องนี้อยู่
ดังนั้นการจะเดินทางเข้าออกสนามบินเนี่ยเขามีการตรวจอยู่แล้ว
การที่ออกมาโพสต์แบบนี้ ไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไร
มันเป็นการบรรทอนกำลังใจของเจ้าหน้าที่นะ

เพราะฉะนั้นยืนยันว่ามีเครื่องตรวจอยู่แล้ว

แต่ว่าไม่ได้มายืนให้ท่านเห็นแบบโอ้โหเป็นบุคคลเลยว่ามาคอยตรวจท่านเป็นคน
คนคอยวัดอุณหภูมิปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ใช่
คือไม่ได้มีคนมายืนประชิดตัวก็เป็นไปตามมาตรการระยะห่างระหว่างคนด้วย
ก็จะใช้เครื่องแทนนะคะ
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็ชี้แจงเช่นกันบอกว่าขั้นตอนการตรวจคัดกรองของเจ้าหน้าที่
ซึ่งไม่ได้ติดตั้งให้เห็นชัดเจนเหมือนกับในช่วงแรก

ก็เลยคิดว่าไม่มีเครื่องอะไรเลยแต่จริงแล้วเจ้าหน้าที่ยืนยันว่ามีเครื่องสแกนอยู่นะคะ
จากคนที่เดินทางเข้าประเทศทุกคนถ้าใครอุณหภูมิสูงเกินกว่าเกณฑ์กำหนด
ก็จะส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคและเจ้าหน้าที่การท่าที่เกี่ยวข้องจะไปเชิญตัวเลย
เชิญตัวมาตรวจอุณหภูมิมาสักถามประวัติการเดินทางอย่างละเอียดไม่ปล่อยประละเลย
ก็เลยบอกว่าเรื่องโพสต์ดังกล่าวนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของคนโพสต์หรือเปล่า
แล้วก็บอกด้วยว่าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตมจะมีการตรวจสอบข้อมูลหนังสือเดินทาง
และประวัติการเดินทางของผู้เดินทางเข้าเมืองเท่านั้นไม่ได้มีหน้าที่คัดกรองผู้ติดเชื้อ
แต่ถ้าหากมีการประสานมาจากเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคหรือเจ้าหน้าที่การท่าว่าใครเสี่ยงติดเชื้อ
ก็จะมีการช่วยสกัดกั้นไว้ในระดับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ได้มีไข้สูงแล้วท่านผ่านการตรวจจากสนามบินออกไปข้างนอกตัวอาคารได้เนี่ย

เขาตรวจผ่านเครื่องที่เขาเป็นเครื่องอัตโนมัติของเขา
มีการชี้แจงต่อเนื่องตามลำดับค่ะ
เราไปคุยกับผู้บริหารท่ากาศยานสุวรรณภูมิด้วยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าทางสนามบินตั้งจุดตรวจคัดกรองผู้โดยสารขาเข้า
ติดตั้งเครื่องเทอร์โมสแกนห้าจุดค่ะ ที่จุดตัดอาคารเทียบเครื่องบินดีสองจุด ครับ
ที่บริเวณทางเข้าด่านตรวจคนเข้าเมืองอีกสามจุด ผู้โดยสารทุกคนต้องผ่านตรงนี้ค่ะ
หนังสือเดินทางต้องผ่านจุดตรวจตรงนี้ค่ะหมายความว่าทุกคนต้องผ่านเครื่องเทอร์โมสแกน
อืม ดังนั้นณตอนนี้ผลการสรุปจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของเมื่อวานนี้ สิบแปด มีนาคม
มีผู้โดยสาร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คน ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ
กรองผู้โดยสารขาเข้าไม่พบใครเข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง
ไม่มีใครเข้าเกณฑ์ป่วยโควิดสิบเก้าแต่มีผู้โดยสารที่มีไข้อยู่สามคน
สามคนนี้แยกดังนี้นะคะเป็นผู้โดยสารที่เป็นแรงงานไทยเดินทางมาจากเกาหลีใต้เนี่ยค่ะ
มีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าราย จำแนกเป็นผู้โดยสารที่มีวีซ่าการเดินทางหมดอายุหนึ่งร้อยแปดราย
ก็ไม่พบว่าเข้าเกณฑ์ แต่มีการเก็บตัวอย่างผู้โดยสารคนไทยที่ไม่มีเอกสารแสดงผลการตรวจโควิด ครับ
สิบเก้า ในระยะสามวันหกคน อยู่ระหว่างรอผลจากแลบสี่คน
สองคนผลเป็นลบค่ะ แล้วก็ตามที่มีการเผยแพร่ข่าวกันนะคะว่า
พนักงานทำความสะอาดเป็นลมคุณผู้ชมเห็นไหมคะข่าว
ที่แชร์กันในโลกโซเชียลพนักงานทำความสะอาดเป็นลมล้มลงที่บริเวณ
ด้านหน้าอาคารผู้โดยสารเมื่อวาน มีการตรวจสอบแล้วค่ะ
ไปตรวจโควิดสิบเก้าแล้วค่ะไม่ได้ติดโรคโควิดสิบเก้านะคะ
ส่วนประเด็นที่เสนอให้ปิดประเทศไทยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
มีเสียงของประชาชนเสนอเรื่องนี้เยอะจริงก็มีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเลยบอกแบบนี้นะคะว่าประเด็นการปิดประเทศเนี่ยค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญมากครับคือถ้าจำเป็นจริงก็จะปิดนะคะ
แต่สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดนั้นยืนยันว่าคือต้องใช้หลักวิชาการ
ต้องใช้หลายปัจจัยมาร่วมในการประกอบการพิจารณาว่าจะปิดหรือไม่ปิดประเทศนะคะ
ก็จะดูสถานการณ์ก่อนเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
ปล่อยประละเลยแน่นอนคือถ้ามันจำเป็นถึงขั้นต้องปิด
ทุกภาคส่วนยืนยันว่าเดี๋ยวจะปิด อืม ครับ
อ่า ก็ ตอนนี้เอาเป็นว่าเอาตัวเราก่อนใช่ไหมตัวเราเนี่ย
นะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำงานของเขาเต็มที่อยู่แล้วล่ะ
เขาคงมีข้อมูลเยอะกว่าเราข้อมูลจากส่วนต่าง
แล้วก็มากองแล้วก็มาดูว่าควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะ
แต่ตัวเราเนี่ยเราช่วยเจ้าหน้าที่เขามากน้อยขนาดไหน ใช่ไหม นะคะ
เราช่วยในภาวะที่บ้านเมืองเราเกิดอย่างนี้เราช่วยกันขนาดไหนนะครับ